พาคุณผู้ชมไปภาคใต้แต่ยังไม่ได้ไปดูเรื่องของสภาพอากาศนะ
พาไปที่ยาลามีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่าเป็นไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
ทำให้เกิดไฟไหม้ตลาดรับซื้อขายผลไม้

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองยะลากู้ชีพกู้ภัยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ายะลาเขาได้เร่งช่วยกันนะคะ
ในการฉีดน้ำสกัดเหตุเพลิงไหม้ที่ตลาดเกษตรเป็นตลาดรับซื้อผลไม้

จุดที่เกิดไฟไหม้เนี่ยคือบริเวณโกดังผลไม้ของพ่อค้ารับซื้อผลไม้ค่ะ
ในที่เกิดเหตุตำรวจก็ไปปิดกั้นเส้นทาง
เพื่อไม่ให้รถสัญจรผ่านไปมาแล้วก็ตัดกระแสไฟฟ้าบริเวณที่เกิดเหตุด้วย

ใช้น้ำฉีดสกัดไฟที่กำลังลุกไหม้โกดัง
เพื่อไม่ให้ลุกไหม้ไปยังบ้านเรือนประชาชน
ใช้เวลาอยู่สักประมาณยี่สิบนาทีค่ะคุณผู้ชม
ก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
จากการสอบสวนนายเรนูวันแอเละเจ้าของร้าน
ก็เปิดเผยนะคะว่าฝนตกหนักค่ะ
แล้วก็มีลมแรงหลายวันทำให้สายไฟขาด
แล้วก็ไปพาดอยู่บนหลังคาของร้าน
หลังจากนั้นเกิดประกายไฟ
ลงไปยังร้านแล้วก็เกิดไฟไหม้อย่างรวดเร็ว
ภายในร้านมีอุปกรณ์ใส่ผลไม้
มีตะกร้าซึ่งก็เป็นพลาสติกเกือบ หนึ่งพัน ใบค่ะ
นี่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะคะคุณผู้ชม

ยังโชคดีไม่มีผลไม้อะไรเพราะว่ายังไม่เปิดร้าน
มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นตอนนี้กว่า สองแสน บาทค่ะ

โดยสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ก็เลยทำให้เกิดไฟไหม้ที่เตาชุบโครเมียมภายในโรงงานนะคะ
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรบ้านบึงก็ได้รับแจ้งเหตุนี้มา
จากเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิศิลธรรมบ้านบึงค่ะ
โดยรับแจ้งมาว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในโรงงาน
ก็เลยรีบประสานไปยังเทศบาลตำบลหนองชาก
และเทศบาลใกล้เคียงเพื่อจะขอรถดับเพลิงรวมสิบคันด้วยกัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นในบริษัทเพ่ยหลิงจำกัดอยู่ที่หมู่ สอง
ตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงค่ะ
ที่เกิดเหตุก็พบแสงไฟกำลังลุกไหม้บริเวณเตาชุบโครเมียมภายในโกดัง
แล้วก็ลุกลามโครงเหล็กท่อเครื่องจากฝ่ายผลิตอย่างรุนแรงนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยต้องเร่งช่วยกันระดมฉีดสกัดเพลิง
ไม่ให้ลุกลามไปยังพื้นที่ใกล้เคียง

ก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ไปสอบถามพนักงานที่พักอยู่ภายในโรงงาน

ได้ยินเสียงดังตู้มคล้ายกับระเบิด
จากนั้นก็เห็นประกายไฟมาจากเตาชุบโครเมียม
แล้วก็เริ่มลุกลามตามท่อเหล็กอย่างรวดเร็วค่ะ
ก็เลยรีบโทรแจ้งเพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและตำรวจเข้ามาช่วย
สำหรับสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ย
ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
เพราะว่าเป็นวันหยุดไม่มีใครทำงาน
แต่มีการเปิดกระแสไฟที่ตู้คอนโทรลเตาชุบโครเมียมทิ้งเอาไว้
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าไฟฟ้าเนี่ยเกิดลัดวงจร
สำหรับมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นประเมินแล้วอยู่ที่ไม่น่าจะต่ำกว่า สอง ล้านบาทค่ะ